ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันครับติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาวเลยครับ
สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกเย็นแบบสุขภาพเลือก แอร์ ไฮเออร์ สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
เป็นไปตามที่ทีมพยากรไทยรัฐทีวีคาดการณ์เอาไว้นะคะว่า
ช่วงปลายสัปดาห์นี้จะมีฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรง
ล่าสุดพบฝนตกนะคะในภาคใต้ทั้งสองฝั่งและภาคตะวันออกแล้วค่ะ
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศกันค่ะ
เริ่มต้นที่ภาคเหนือนะคะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่
เช่นเดียวกับภาคอีสานที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน
มีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่
ส่วนภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่

คล้ายกับภาคตะวันออกนะคะที่มีอากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นกัน
แต่สามารถพบฝนฟ้าขนองได้ในบางพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะฝั่งอ่าวไทยกับอันดามันค่ะพบเมฆบางส่วน
มีฝนฟ้าขนองได้ในบางพื้นที่ค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ค่ะ
อย่าลืมพกร่มถ้าเกิดออกจากบ้านด้วยนะคะ
ส่วนสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่ในเมืองอูฮันต้นต่อของการแพร่ระบาดในประเทศจีนนะคะ

เนื่องจากมีมาตรการปิดเมืองที่ทำให้โอ้โหถนนหนทางไร้ผู้คนแบบนี้นะคะ
ซึ่งผลพลอยได้นะคะทำให้ท้องฟ้าเมืองอูฮันสดใสนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีค่ะ